และจากเรื่องนี้เองนะคะก็คือการประกาศมีประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการประหารชีวิตนักโทษ
เป็นครั้งแรกในรอบ แปดถึงเก้า ปีนะคะ ทั้งๆที่เหลืออีกปีกว่าๆเท่านั้นเอง
โทษประหารชีวิตจะหมดไปจากประเทศไทย
เรื่องนี้มีองค์กรอยู่องค์กรหนึ่งเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน
นะคะออกมาชุมนุมกันรวมตัวกันแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะ
พร้อมด้วยอาสาสมัครประมาณยี่สิบคนมาสวมหน้ากากสีขาว
แล้วก็ชูป้ายข้อความนะคะอยู่ที่หน้าเรือนจำบางขวางที่นนทบุรี
แถลงการด้วยบอกเป็นการแสดงจุดยืนคัดค้านโทษประหารชีวิตเมื่อวานนี้
เปิดเผยบอกว่าการออกมาเรียกร้องแบบนี้ก็เป็นการคัดค้านโทษประหารชีวิตทุกกรณี
โดยไม่มีข้อยกเว้นไม่ว่าจะเป็นความผิดทางอาญาประเภทใด
ไม่ว่าผู้กระทำผิดจะมีบุคลิกลักษณะใด หรือไม่ว่าทางการจะใช้วิธีการประหารแบบใด
จากมองว่าโทษประหารชีวิตจะละเมิดสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่
ตามที่ประกาศไว้ในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน
และถือว่าเป็นการลงโทษที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมและย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
เป็นการลงโทษที่รุนแรงไม่ได้มีผลต่อการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงของอาชญากรรมที่เกิดขึ้น

ซึ่งก็คือเด็กนักเรียนมห้าที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ